เรื่องราวของหญิงสาวผู้น่าสงสารนะครับก็คือน้องยุ้ยนะครับ
สาวพิการตาบอดสองข้างเลย บอดมาเจ็ดปีแล้วนะครับ ค่ะ
หลังจากที่ไปทำงานโรงหลอมเหล็กแล้วก็มีผลกระทบจนตาพิการนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะพอตาบอดสองข้างมองไม่เห็น
ก็ทิ้งไปหนีไปบวชปล่อยให้เลี้ยงลูกเล็กวัยขวบกว่าอยู่ตามลำพัง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปนำเสนอเรื่องราวมาผ่านรายการรถปลดทุกข์นะครับ
จนกระทั่งคุณลุงพายับที่อยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
คุณลุงพายับเนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีป่วยเป็นอำมพลึก
ดูรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวี

แม้ว่า น้องยุ้ยจะมีคนบริจาคมาช่วยเหลือเยอะแยะไปหมด

ตาไม่ได้มองเห็นเหมือนเดิมที่จะทำมาหากินดูแลลูกต่อไปได้
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอบริจาคดวงตาให้หนึ่งข้าง

พามาเจอกันด้วยเมื่อวานนี้นะครับ

ใช่ค่ะการที่จะบริจาคให้ในลักษณะที่คนบริจาคยังมีชีวิตอยู่
จะต้องเป็นญาติกันเท่านั้นอันนี้เป็น
หลักของแพทยสภาเป็นกฎหมายอะนะคะ เป็นแพทย์เอ่อเป็นญาติกันเป็นสามีภรรยากันถึงจะทำได้ ครับ หรือไม่ก็คือต้องไปขอรับบริจาคเอาไว้ ต่อคิวเอาไว้แล้วพอมีคนเสียชีวิตเขาบริจาคไว้ ใช่
เขาก็รีบนำมาให้กับผู้ที่ขอ

ก็พอตกลงคุยกันแล้วก็บริจาคให้กันไม่ได้นะครับ
วันนี้เราก็ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของลุงพายับรอดเมืองวัยห้าสิบเก้าปี
อำมพลึกมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ
เป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์คว่ำเมื่อยี่สิบปีก่อน
คุณลุงพายับอาศัยอยู่ที่พื้นที่บ้านหนองตารอด
หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านซ่องอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
พายับบอกว่าเมื่อบริจาคดวงตาณปัจจุบันนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้กับน้องยุ้ยไม่ได้
ที่ตั้งใจจะสละดวงตาหนึ่งข้างนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถทำได้ก็คือ
จะบริจาคอวัยวะและร่างกายให้กับโรงพยาบาลพนมสารคามในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า
เพื่อจะได้นำอวัยวะต่างไปช่วยเหลือผู้ป่วย
แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักศึกษาแพทย์ด้วย
เดี๋ยวจะไปพบแพทย์เพื่อแจ้งความประสงค์เอาไว้ในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้
ยังนึกเสียใจเสียดาย สงสารเขานะ อืม ไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะเพราะ เพราะทางไอ้โนนเขาทำก็บอกทำไม่ได้ อืม

จากอวัยวะแล้วก็ร่างกายให้เป็นอาจารย์แพทย์โรงพยาบาล
อืม เหรอ วันจันทร์เนี่ยว่าจะไป โรงพยาบาลพนมบริจาคอวัยวะทุกส่วนแล้วก็

เป็นเป็นอาจารย์อาจารย์หมออาจารย์อะไร
อาจารย์ใหญ่ อืม ทำไมคิดงั้นน่ะ ก็ไหนๆเมื่อเรา ที่จะเอาดวงตาออกก่อนไม่ได้ แล้วก็ไหนๆเราตั้งใจอันนี้ไม่ได้
แล้วก็เอาอันโน้นไปแล้วก็ไหนอันโน้นก็จะไปทำอันโน้นไปอันนี้มันทำไม่ได้แล้วก็ ครับ ตัดสินใจ เพราะอะไรงั้นนะเพราะอะไรตัดสินใจ ก็ไหนๆเราตั้งใจอันนี้มันไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็เลย อืม
เปลี่ยนไปเอาโน้นไป ว่าคุณจะได้บุญกุศลเหมือนกันเนี่ย

ทีนี้ทางด้านของคุณยุ้ยนะคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ชาวบ้านญาติญาติก็ไปเยี่ยมที่บ้าน
บ้านหลังนี้สาวพิการตาบอดสองข้างนะคะ
อย่างที่บอกว่าสามีก็ทิ้งไป
ก็ต้องอยู่ดูแลลูกอายุขวบกว่า
อยู่กันสองคนแม่ลูกเนี่ยค่ะบ้านก็เนี่ยอย่างที่เห็นคืออยู่กันอย่างลำบากจริง
ก็พอได้รู้ว่ารับบริจาคดวงตาจากลุงพายัพไม่ได้นะคะ
คนก็เห็นใจเนาะเพราะว่าคนก็ดูข่าวก็โอ้โหหวังว่าน่าจะได้ดวงตามาข้างนึง
เป็นกำลังใจให้เยอะพอไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
คนก็ไปหาที่บ้านไปให้กำลังใจ คุณยุ้ยหรือนางสาวสุนิสามุ่งรวยกลาง
บอกว่าไม่ได้เสียใจนะคะทราบซึ้งใจซะมากกว่าค่ะ
ขอบคุณคุณลุงพายับที่ตั้งใจเสียสละดวงตาให้กับเธอ
ขอบคุณหน่วยงานต่างด้วยทั้งภาครัฐภาคเอกชน
คนใจบุญทุกคนที่บริจาคเงินแล้วก็ช่วยเหลือเธอนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอมีกำลังใจมากนะ
มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวค่ะ
ก็ไม่เสียใจนะคะ เพราะว่าก็เคยเผื่อใจไว้แล้ว แบบลุงแกก็ทรมานมามากเยอะแล้วนะคะ แบบไม่เสียใจแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำใจนะคะ แบบศิริราชเขาก็บอกว่าไม่หาย ภาวนาว่ายายนึงก็ไม่อยากให้ลุง แบบให้เราได้นะคะ แบบเราก็สงสารลุงไหนจะพิการขา
ยังจะมาพิการตาซ้ำซ้อนนะคะ ไม่เสียใจอย่างน้อยก็มีคนไทยทั้งประเทศแล้วก็
คนทั่วโลกที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ คิดว่าวันหนึ่งเราทำดีไว้
ปฏิหารต้องเกิดกับเรานะคะ ไม่ซีเรียสไม่อะไร มากมาย
ตอนนี้ก็ทำใจกำลังใจดีขึ้นเยอะค่ะ คุณยุ้ยบอกว่าก็คงต้องรับการรักษาทางการแพทย์ต่อไปนะ
ก็ได้แต่หวังว่าอาจจะกลับมามองเห็นอีกครั้งก็ได้
ส่วนเงินบริจาคก็ล้านกว่านะเดี๋ยวเขาก็จะส่งต่อไปช่วยเหลือคนอื่นที่เดือดร้อนด้วยนะ
ไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะคุณจุ๋ยบอกใช่ค่ะวันที่มาออกรายการรถปลดทุกข์เนี่ย
ก็มีทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาร่วมรายการด้วยทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้
คุณยุ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะรักษาอาจจะมีโอกาสที่แบบพอมองเห็นได้บ้าง ครับ
คุณลุงพายับเองก็เหมือนกันโรงพยาบาลก็จะช่วยดูแลให้
เพราะคุณลุงก็เป็นอำมพลึกเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ